เดินทางค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในจังหวัดพัทลุงกันต่อค่ะ เมนูสุดท้ายในวันนี้จะพาไปทานพาสต้าสูตรดั้งเดิมและผัดไทยที่บอกได้เลยว่าไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแน่นอน ถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามเฮียน็อตไปเลยจ้า
สวัสดีครับเชฟชายครับสวัสดีครับนี่เลยร้านหลานตาชูจังหวัดพัทลุง
ที่มาที่ไปของชื่อร้านครับทำไมต้องชื่อหลานตาชูครับ
คุณพ่อเป็นคนพัทลุงนะครับแล้วก็มีคุณปู่นะครับเป็นกำนันตำบลดอนทรายนะครับ ครับผม อืม
คุณปู่นี่ชื่อชู แล้วก็ชาวบ้านจะเรียกตาชู นะครับตาชูแล้วก็ผมเองอืม
อยากมาทำร้านอาหารนะครับก็คิดชื่อร้านว่าเอ๊ะเราเป็นหลาน
ก็เลยเติมคำว่าหลานตาชูมาเป็น ร้านของหลานตาชู
ซึ่งทำให้คนรู้จักจดจำได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่าตาชูเป็นคนโด่งดังในจังหวัดอยู่แล้ว ครับ
แล้วที่ร้านเนี่ยเสิร์ฟเมนูอาหารประเภทไหนครับเป็นประเภทสเต็กอาหารยุโรปนะครับ
จะมีพวกสปาเกตตี้นะครับพาสต้าต่างอาหารไทย
ก็มี อ่าก็คืออาหารหลากหลายมีทั้งยุโรปแล้วก็ไทยด้วย
ครับเป็นเมนูเพนเน่บูชีสครับ กับเบอร์เกอร์ผัดไทยครับ เพนเน่บูชีส

เอาละครับพี่ชายครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำเมนูแรกกันก่อนนะครับ กับเมนูที่มีชื่อว่า เพนเน่บลูชีสส่วนผสมมีอะไรบ้างครับพี่ชายครับ น้ำมันมะ ครับผม เพนเน่บลูชีสครับ น้ำมันมะกอกนะครับ
ครับ วิปปิ้งครีมครับ เส้นเพนเน่นะฮะมีวิธีคัดเลือกเส้นยังไงครับ วิปปิ้งครีมนะครับเพนเน่
เส้นเนี่ยต้มประมาณแปดนาที นะครับ ใส่ เกลือนิดนึง นะครับแปด นาที อ่า ครับผม
น้ำมันมะกอกหน่อยเส้นจะกรึบ เหนียวนุ่มพอดี ครับ เหนียวนุ่มพอดี อาเดนเต้ อาเดนเต้พอดีนะครับอะแล้วก็มีอะไรอีกครับ

เริ่มต้นครับใส่น้ำมันมะกอก ใส่น้ำมันมะกอก
ทุกอย่างละลายนะครับครับใส่เกลือหน่อยใส่เกลือเกลือนี้จะตัดให้รสชาติเข้มข้นขึ้นนะครับครับผม
รอให้เดือดนะครับ ครับ ถึงเข้ากับเส้น ครับ แค่นี้เสร็จแล้ว ง่ายๆแบบนี้เลย
เอาเอาที่ผัดไทยก่อนแล้วกันผัดไทยเรารู้จักกันอยู่แล้วแต่ผัดไทยนี่ความพิเศษอยู่ตรงไหนครับพี่ชาย

องเลย ทำเองเป็นซอสของที่ร้านครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นแป้ง
แป้งอะไรครับพี่ชาย อ่าเป็นแป้งโรตีเป็นแป้งที่เราผลิตขึ้นมาเองทำเอง
โอเคขั้นตอนการทำยังไงครับพี่ชายครับ เราเริ่มผัดนะครับหอมแดงนะครับ อ่าฮะ
องค์ประกอบแล้วก็มีเต้าหู้ นะครับมีกุ้งนะครับ มีถั่ว ครับผมอืม ครับ
แล้วก็เป็นซอสผัดไทยนะครับใส่ไข่ลงไปนะครับมีกุ้ยช่ายถั่วหอก ครับผม
ครับแล้วก็ลงเส้น โอเคเราก็ได้ผัดไทยเป็นที่เรียบร้อย ครับผม
จากนั้นต้องห่อใช่ไหม อันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวผู้ช่วยจะห่อ ต้องห่อ ครับผม
พี่เริ่มห่อเลยครับ ครับ ก่อนที่จะห่อนะครับ เขาต้องคลายแป้งก่อนนะครับ
มีการตบแป้งให้ยืดหยุ่น ครับผม เมนูนี้พี่ชายเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเอง
แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับพี่ จากผัดไทยเดิมเดิมก็ห่อไข่มั่ง ครับ
เราก็น่าจะห่อโรตีมาทอดมั่งกินแบบเบอร์เกอร์อย่างนี้
ก็เลยลองทำดูครับปรากฏว่ามันเข้ากันได้ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ครับทานกับน้ำจิ้มเป็นซอสผัดไทย
แล้วก็มีถั่วเข้าไปด้วยนะครับ โอเค อ๋ออะนี่ได้แล้ว
ใช้ที่หนีบอย่าหนีบนิ้วพี่เข้าไปนะโอเค โอเคแล้ว
ลงทอดเลย ออกเริ่มสีน้ำตาลนะครับ
เพียงแค่ให้แป้งมันสุกเท่านั้นเอง ครับผม
เพราะว่าข้างในเราผัดกันเรียบร้อยแล้ว ตีเหล็ก
ยังต้องตีตอนร้อนทานอาหารให้อร่อยก็ต้องทานตอนร้อนๆเช่นกันค่ะ
เกี่ยวกันไหมไม่รู้แต่ที่รู้คือต้องรีบไปทานแล้วล่ะค่ะไปค่ะ

สองเมนูนี้เรียบร้อยแล้วครับผมอะโอเคเริ่มเลยละกัน

แต่ว่ามันมันอร่อยอยู่แล้วคือเราเลือกของดีมาผสมผสานกันมันก็อร่อยอยู่แล้วนะครับผม
มาเมนูนี้บ้างกว่าเมนูที่พี่ชายคิดค้นขึ้นมาเองเลย โหผัดไทยเบอร์เกอร์
ข้างนอกเนี่ยเป็นแป้งโรตีข้างในเป็นผัดไทยนะครับทอดกรอบได้ที่
เสร็จปุ๊บเราก็เอาซอสเนี่ยนี่คือซอสน้ำซอสผัดไทยเนี่ยเนอะ ครับผม
มีการใส่อะไรเพิ่มเติมไหมครับ มีถั่ว ถั่วบด อ่านี่นะฮะ มีถั่ว นะครับ ครับ
น่าเชื่อมันจะเข้ากันได้เนอะครับแป้งโรตีมีความกรอบก่อนแล้วก็มีนุ่ม
แล้วก็ไปเคี้ยวผสมผสานกับตัว ผัดไทยที่มีรสชาติที่ดีอยู่แล้วเข้มข้นอยู่แล้ว
เพิ่มซอสลงไปนี่รสชาติจัดจ้านเลยครับมันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อจริง
ระหว่างผัดไทยกับโรตี เออแปลกดีครับผม
พูดถึงตัวพี่ชายก่อนดีกว่าประวัติการเป็นเชฟของพี่ชายเนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อปีพศเท่าไหร่ครับพอจำได้ไหมครับ
ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ด เรียนจบแล้วก็เดินทางไปอยู่ออสเตรเลีย

ครับเป็นบริหารธุรกิจ

เพื่อเรียนภาษาบังเอิญคุณอา อยู่ทางซิดนีย์อยู่แล้ว ครับ

ก็เลยถือโอกาสไปอยู่กับคุณอาด้วย

ก็เลยเป็นที่มาของการเข้าสู่วงการอาหาร

เริ่มต้นก็ล้างกระทะนะครับ

ผมเองก็ขยับขยายนะครับ

ผมเป็นคนช่างสังเกตว่าเออ

วันนั้นผู้ช่วยไม่มาผมก็ช่วยเลย

เชฟบอกเจ้าของบอกว่า คนนี้

มีแววไม่ต้องหาผู้ช่วยแล้วเอาคนนี้เลย

เดี๋ยวนะคือการที่เราเป็นเชฟเราไม่ได้เรียนอะไรเลย
ใช้ครูพักรักจำใช้การได้ลงมือทำอย่างเดียว

ทำอยู่ประมาณแปดปี
กว่าจะมาเป็นเชฟชายแห่งร้านหลานตาชูนี้
เชฟชายเขาผ่านประสบการณ์เป็นเชฟมามากมายเลยล่ะค่ะ
แม้เส้นทางการเป็นเชฟจะเริ่มจากการเป็นพนักงานล้างกระทะ
ที่ทำงานหนักวันละกว่า สิบแปด ชั่วโมง
แต่ด้วยความขยันเชฟชายเลยได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ช่วยเชฟ
และขึ้นมาเป็นเชฟใหญ่ในที่สุดค่ะ
ซึ่งการขึ้นมาเป็นเชฟใหญ่นี้นะคะ
ก็ไม่ใช่เพราะความบังเอิญแต่อย่างใด
การันตีด้วยใบประกาศจากร้านอาหารอิตาเลียนสองร้านนี้
ยกย่องในฝีมือและความขยันอดทนของเชฟชายเขาล่ะค่ะ
แล้วมีการเรียนเพิ่มเติมไหมครับเชฟครับ
ที่ออสเตรเลีย กลับมา

แล้วทำไมถึงตัดสินใจกลับมาเมืองไทย อยู่เก้าเก้าปี

คิดถึงบ้านแล้วก็เก็บเงินทองอะไรได้พอสมควร
ก็อยากกลับมาบ้านเปิดธุรกิจเป็นส่วนตัว
ตอนแรกที่เราเปิดเนี่ยเราขายอาหารอะไร เอาขาย ข้าวแกงครับ

เริ่มต้นแบบถ้าขายสเต็กใครจะทานนะ
พัทธลุงนะเขาไม่คุ้นเคยกับสเต็กเนอะ
ก็เลยมีผู้ใหญ่มา สะกิดหน่อยว่า
น้องทำสเต็กได้ไหมได้ข่าวว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ย
ผมก็ได้ครับเลยนัดหนึ่งอาทิตย์
พอท่านกินเสร็จก็บอกว่าโอ้อร่อย
น่าจะเปิดนะผมว่าเออลองดู

เดือนผ่านไป รถจอดเต็มหมดเลย
กลายเป็นร้านที่มีชื่อเสียงทันทีเลย
เกือบยี่สิบกว่าปี ตรงนั้นจากจุดตรงนั้นมาจุดตรงนี้
ตั้งแต่วันนั้นถึงตรงนี้นี่คนเต็มตลอดเลย ครับ
ปัจจุบันนี้เปิดมาทั้งหมด สามสาขา
สาขาหนึ่งคือ ครับอำเภออำเภอควนขนุน ที่นี่เลย ครับผม

เปิดมาทั้งหมด ยี่สิบ ปีแล้วปัจจุบันมี สาม สาขาด้วยกันนะครับผม
แต่นี่คือสาขาดั้งเดิมที่นี่คือที่แรกเลยครับ

มาที่สาขา หนึ่งครับ
สาขานี้นะพี่ชัยลงครัวเองทุกวันไหม
ปกติทุกวันอาทิตย์นะครับผมจะลงครัวผัด เมนูต่าง
แล้วก็ผัดเสร็จก็เสิร์ฟถึงมือลูกค้าเลย คือ
โชว์อย่างนี้เลยมีครัวเคลื่อนที่อย่างนี้ทำโชว์เลย

จานต่อจานเลยถ้ามาวันที่สนุกแน่นะครับ

เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มครับ

มาพัทธรุงนะครับก็อย่าลืมแวะมาหาพี่ชายนะ
รองว่าคุณจะได้ทานอาหารแบบ ไม่ธรรมดาของจังหวัดพัทลุงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ชายมากนะครับผมครับครับครับครับ โปรโมชั่นดีๆสำหรับแฟนๆรายการมาอีกแล้วจ้ากติกาง่ายๆเพียงแค่แจ้งทางร้าน
ว่ามาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่อง ก็รับทันทีพายผีเสื้อเบเกอรี่ตัวใหม่ล่าสุดจากร้านหลานตาชู ไปทานกันโต๊ะละหนึ่งชิ้นฟรี สามารถรับ
สิทธิ์ได้ที่ร้านหลานตาชูทั้งสามสาขาเลยนะคะ
จัดให้พิเศษเพื่อชาวเล่าเส้นเป็นเรื่องโดยเฉพาะวันนี้เท่านั้นค่ะ
อย่าลืมแวะไปทานกันนะ

เดินทางมาถึงปลายทางของการค้นหาที่มา
และเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในจังหวัดพัทลุงกันแล้วจ้า
ตามตรงเลยนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกหลงรักพัทลุงไปแบบเต็มๆ เพราะเห็นหน้าตาคมเข้มแบบนี้เนี่ยแต่ใจดีกันทุกคนเลยล่ะค่ะ แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาสัมผัสความน่ารักใจดีของชาวเมืองลุง
พร้อมกับมารับประทานเมนูเส้นทั้งหมดที่เล่าเส้นเป็นเรื่องนำมาฝากกันในวันนี้บ้าง
ก็ลองมาเที่ยวเมืองลุงกันสักครั้ง รับรองว่าประทับใจแน่นอนค่ะ
ส่วนเล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์หน้าจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำแดงที่ยกเนื้อวัวเกือบทั้งตัวมาตุ๋นจนเปื่อยนุ่ม
เคี้ยวแล้วรู้สึกได้ถึงความจุสซี่แบบสุดๆ ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูไส้ตับ
เจ้าดังขายดีที่ชาวตลิ่งชันยกให้เป็นนัมเบอร์วันประจำย่าน
แล้วปิดท้ายด้วยพาสต้าจานหรูในราคาโดนใจที่เล่าเส้นเป็นเรื่องรวบรวมไว้ให้ได้ชมแบบเต็มอิ่ม
เอาเป็นว่าห้ามพลาดนะจ๊ะ